คราวนี้เป็นการทำงานร่วมมือกันระหว่างสองประเทศนะคะ

แล้วเมื่อวานนี้ท่านบิ๊กโจ๊กบินด่วนเลยไปที่สงขลา
ไปแถลงผลการจับกลุ่มครั้งนี้เพราะว่าอะไร
เขามีคนไทยอยู่ในขบวนการนี้ด้วย

วิธีการที่หลอกเขาก็จะให้เหมือนกับร่วมทำบุญ

แต่ท้ายที่สุดแล้วพอได้เงินมาแล้วก็ปิด
ช่องทางการสื่อสารหนีหายไปเลย

พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
รวมถึงคณะก็ได้เดินทางไปแถลงข่าว
ที่ตำรวจชุดศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาได้รับการร้องเรียน

บอกว่าตอนนี้มีชาวมาเลเซียหลายต่อหลายคนเลยนะ
ถูกหลอกให้โอนเงินเพื่อทำบุญ

แล้วชาวมาเลเซียเนี่ยเขาตั้งแก๊งนี้มา

ที่ตำบลสำนักขามบ้านไทยจังโหลนอำเภอสะดาว

แล้วก็ยึดของกลางได้หลายรายการเลยคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้ทั้งหมดคือ สิบห้า คน
เป็นผู้หญิงคนไทยห้าคน
แล้วเป็นผู้ชายชาวมาเลเซียอีกสิบคนค่ะ
และเมื่อวานที่แถลงข่าวเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็บอกว่า
ถือว่าเป็นความร่วมมือของตำรวจไทยและตำรวจมาเลเซีย

เขาจะโทรศัพท์ไปไปหลอก
เหมือนกับอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นสำนักทรงเจ้า
แล้วก็อ้างว่าเหยื่อกำลังมีเคราะห์นะ
เดี๋ยวจะโดนคดีความให้คนในแก๊งเนี่ยแปลงร่างเป็นตำรวจค่ะ
โทรศัพท์ไปสวมรอยเป็นตำรวจเลยแล้วก็บอกว่า
เนี่ยเหยื่อผัวพันกับเรื่องผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่องทางการเงิน ทำบุญสิ
ทำบุญครั้งหนึ่งก็ประมาณห้าสิบริงกิจ
ริงกิจหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทไทยเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าพอทำบุญมาแล้วก็จะหมดเคราะห์
รวมถึงพอมีการจ่ายเงินมาทำบุญมา
เขาก็จะส่งเป็นเลขเด็ดสี่ตัว
ให้ไปลุ้นหวยของมาเลแล้วก็ส่งผ้ายันไปให้
ถ้าเกิดมันถูกรางวัลจริงเนี่ยนะจะขอให้ทำบุญอีก
โอนมาเข้าในบัญชีอีกร้อยละสามสิบของเงินรางวัลที่ได้
แล้วผู้เสียหายหลายคนที่เขาถูกหวยเนี่ย
เขาก็หลงเชื่อค่ะโอนเงินมา
ถ้าไม่ถูกเนี่ยเขาก็บอกว่างั้นต้องทำบุญใหม่แล้วแหละ
คงยังไม่หมดเคราะห์ดวงยังมีเคราะห์อยู่
แล้วแต่ละวันเนี่ยนะคุณผู้ชมมีคนเสียรู้
คนตกเป็นเหยื่อหลายต่อหลายรายเลยค่ะ
มีรายได้แก๊งนี้วันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันถึงแปดพัน ริงกิต
ตกเดือนนึงเนี่ยสองแสนสี่หมื่นริงกิจ
คิดเป็นเงินไทยก็สองล้านบาทนะคะ
ผู้เสียหายนี่เป็นชาวมาเลเซียทั้งหมด
หัวหน้าแก๊งชื่อว่านายอาคุณ
เขาเดินทางเข้าออกมารับเงินทุกสัปดาห์เลย
แล้วก็มาจ่ายเงินให้กับลูกทีมที่เมืองไทยด้วยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นก็จะมีการตรวจสอบในเรื่องนี้

พร้อมกับส่งตัวให้กับทางการมาเลเซียเนี่ยนะคะ
นำตัวไปดำเนินคดีทางกฎหมายของมาเลต่อไปด้วยค่ะ